แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่ตามมาหลายคนตั้งคำถามค่ะว่า เอ๊ะตึกจะถล่มหรือเปล่า ครับ
เพราะว่าตึกที่ถูกไฟไหม้นั้นอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะก็ยืนยันแล้วนะคะว่าตึกจะไม่ถล่มค่ะ
แล้วก็ภายใน สองถึงสาม วันนี้จะเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบโครงสร้างอีกครั้งค่ะ
นายยกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสท.
ยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่ายังไม่สามารถประเมินความเสียหายของอาคารได้
กว่าจะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบซึ่งขณะนี้ควรควบคุมพื้นที่ของอาคาร
ซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้
ซึ่งวิศวกรรมสถานและคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
จะขอเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ภายใน สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
แต่เบื้องต้นนะคะอาคารที่เกิดเหตุนั้นเป็นอาคารสูงมีโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก
ซึ่งมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงสามารถอยู่ได้นับร้อยปี
แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งเพราะหากเกิดเพลิงไหม้จนทำให้คอนกรีตด้านนอกกระเทาะออก
จนไปสัมผัสกับโครงสร้างเหล็กโดยตรง ซึ่งจะทำให้เหล็กอ่อนตัวแล้วก็เสียกำลังในการรับน้ำหนัก
ก็อาจจะเป็นเหตุให้อาคารถล่มได้ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในความปลอดภัยของอาคารสูงนั่นก็คือการออกแบบอาคาร
แล้วก็การวางระบบป้องกันภัยตามกฎหมายกำหนดรวมถึงการดูแลรักษาตามระยะเวลาที่กำหนดด้วย
อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับแต่ประเด็นนั้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ครับค่ะ
ประเด็นสำคัญว่าอาคารที่เป็นตึกสูงเนี่ยเกินแปดชั้นแล้วโดนตึกสูงแล้วเนี่ย เวลาออกแบบเนี่ยได้ออกแบบถูกต้องตาม
พระราชบัญญัติหรือเปล่าในการควบคุมอาคารว่ามีช่องทางหนีไฟ เวลาเกิดความร้อนนะครับ
ระบบป้องกันเนี่ยมีการส่งสัญญาณเตือนหรือเปล่านะครับ เวลามีควันมีความร้อนมากระเปาะเรื่องระบบฉีดน้ำจากบนเพดานทำงานหรือเปล่า
ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าเราทำตึกแล้วแล้วคิดว่าสมบูรณ์ค่ะ
แต่ไม่มีการดูแลรักษาตามระยะที่มีการกำหนด ก็ถือว่าทุกตึกในกทมหรือประเทศไทยตึกนั้นมีความเสี่ยงครับ
เช่นเดียวกับนายสิริวัตรชัยชนะเลขาธิการวิศวกรรมสถานที่ยืนยันว่า
ตามปกติโครงสร้างของอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจะมีความแข็งแรงค่อนข้างสูง
แล้วก็ทนต่อความร้อนได้ค่อนข้างนานซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
เพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะลุกลามนานไม่เกินสามชั่วโมง
ความร้อนจากเปลวไฟก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของอาคาร
จนทำให้เกิดตึกถล่มประเมินเบื้องต้นนะคะว่าความร้อนน่าจะทำให้พื้นอาคาร
และเพดานบางส่วนแตกร้าวเท่านั้นค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยโครงสร้างของอาคารถ้าเกิดว่าจากเดิมในยุคโบราณ
ก็คือเป็นโครงสร้างที่สร้างจากปูนอย่างที่เราเห็น ในยุคที่ยุคกรีกโรมัน ค่ะ
ก็จะคงเห็นชิ้นส่วนโครงสร้างอยู่บางอย่าง
หลังจากนั้นในประเทศไทยโครงสร้างจะเป็นไม้เหมือนบ้านเรือนสมัยก่อน
ปัจจุบันนี้คอนกรีตเสริมเหล็กถามว่าทำไมต้องมีเหล็กมาเสริม
คือคอนกรีตอย่างเดียวจะมีคุณสมบัติคือเรื่องของแรงกดแรงดันแรงอัด
จะรองรับได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเหล็กเนี่ยจะมีแรงดึงค่ะ
ซึ่งบางทีแล้วโครงสร้างบางอย่างมันต้องอาศัยทั้งแรงกดแรงดันแล้วก็แรงดึงด้วย
ผสมกันนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วพื้นที่อาคารดังกล่าวนั้นจะมีวิธีการขั้นตอน
และสร้างความมั่นใจความปลอดภัยต่อไปอย่างไรบ้าง